คุณผู้ชมโลกเรายุคนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหน
นวัตกรรมก็เข้ามามีส่วนในชีวิต
เทคโนโลยีก็ดีนวัตกรรมอัจฉริยะก็ดีนะคะ
ระบบนี้นอกจากจะช่วยให้ผู้เอาประกันภัยขับขี่ได้อย่างปลอดภัยมากขึ้น
เขายังมีส่วนลดเบี้ยประกันภัยพิเศษในปีที่ต่ออายุกรมฐานประกันภัยอีกด้วย
ใครยังไม่รู้จักไปติดตามพร้อมกันจากรายงานเลยค่ะ
เพื่อเพิ่มความปลอดภัยและสร้างความอุ่นใจยิ่งขึ้นในทุกการเดินทาง
เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้เอาประกันภัย
และเป็นการช่วยปรับพฤติกรรมการขับขี่ให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
ในเรื่องของการบันทึกข้อมูลต่างๆ รวมถึงสามารถวิเคราะห์พฤติกรรมการขับขี่ได้
ตรงที่มันจะช่วยบันทึกข้อมูลการขับขี่นะคะ
บันทึกการขับขี่รายละเอียดของทุกๆทริปเอาไว้นะคะ
ตั้งแต่เริ่มสตาร์ทเครื่องยนต์จนถึงดับเครื่องยนต์
รวมทั้งบันทึกพฤติกรรมการขับขี่ต่างๆ ที่อาจมีความเสี่ยงทำให้เกิดอุบัติเหตุนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการเร่งความเร็วรุนแรง การเบรกกระทันหัน การหักเลี้ยวรุนแรงนะคะ
บริการบันทึกการใช้งานรถยนต์
บริการแจ้งเตือนรถยนต์ออกนอกพื้นที่ผ่านทางแอปพลิเคชัน
บริการแสดงรายงานการขับขี่
บริการประมวลผลการขับขี่ออกมาเป็นคะแนน
ยังมีส่วนลดเบี้ยประกันภัยพิเศษในปีที่ต่ออายุกรมธรรม์ประกันภัยอีกด้วย
โดยที่เราจะเรียกกันง่ายๆว่าขับน้อยคุ้มมากนะคะ
ตามปกติแล้วกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์โดยทั่วๆไป
กรณีที่ถ้าลูกค้าไม่เคยมีเคลมนะคะ
หรือไม่มีการเรียกร้องค่าสินไหมหรือมีแต่เป็นฝ่ายถูก
หรืออีกอย่างหนึ่งสามารถแจ้งคู่กรณีให้บริษัททราบได้นะคะ
ลูกค้าหรือผู้เอาประกันภัยก็จะได้รับส่วนลดเบี้ยประกันภัยประวัติดี

ก็จะมาช่วยในเรื่องของระยะทางการใช้รถยนต์นะคะ
โดยที่ลูกค้านะคะขับรถน้อยก็จะได้ส่วนลดเพิ่มมากขึ้น
ประกันภัยส่วนลดเพิ่มเติมจะคำนวณจากระยะทางการใช้รถยนต์
หากไม่เกิน ห้าพัน กิโลเมตรต่อปี
อัตราส่วนลดเบี้ยประกันภัยในปีต่ออายุอยู่ที่ร้อยละ
ไม่เกิน หมื่น กิโลเมตรต่อปี
อัตราส่วนลดเบี้ยประกันภัยในปีต่ออายุร้อยละ
ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตรต่อปี
อัตราส่วนลดเบี้ยประกันภัยในปีต่ออายุร้อยละ

อัตราส่วนลดเบี้ยประกันภายในปีต่ออายุร้อยละ
จะมอบอัตราส่วนลดเบี้ยประกันภัยในปีต่ออายุแก่ลูกค้า
โดยลูกค้าจะต้องติดตั้งอุปกรณ์ตลอดอายุปีกรมธรรม์

และเมื่อลูกค้าได้ทำการต่ออายุกรมธรรม์ประกันภัย

จึงจะได้รับส่วนลดเบี้ยประกันภัยตามระยะทาง
สามารถแจ้งกับทางพนักงานของกรุงเทพประกันภัยได้เลยนะคะ

รุ่นแบตเตอรี่สามารถติดตั้งที่ตัวแบตเตอรี่ของรถยนต์ได้เลยนะคะ
ส่วนรุ่น Port สามารถติดตั้งเอง
ภายในตัวรถใต้พวงมาลัยนะคะ จะมีช่องเสียบอยู่
ทั้งนี้นะคะหากลูกค้าไม่สะดวกติดตั้งนะ
สามารถนำรถมาที่สำนักงานใหญ่หรือสาขาทั่วประเทศของกรุงเทพประกันภัยได้ค่ะ
พนักงานจะช่วยอำนวยความสะดวกให้ค่ะ
กรุงเทพประกันภัยได้พัฒนาเทคโนโลยีขึ้นมา
เพื่อช่วยส่งเสริมความปลอดภัยในการขับขี่รถยนต์

รองรับกับไลฟ์สไตล์ในยุคเทคโนโลยี สี่จุดศูนย์
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน